จากประเด็นการเมืองนะคะมาตามกันต่อประเด็นที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียลเกี่ยวกับเรื่องของแท็กซี่
เพราะว่าไปเห็นว่าแท็กซี่คันนี้มีเหมือนกับคล้ายกับการปลอมแปลงทะเบียนก็ว่าได้
ทาสีทับแล้วก็มีการเปลี่ยนทั้งหมวดตัวอักษรแล้วก็ตัวเลขด้วยนะคะ
ตอนนี้ก็เลยวอนขอให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องช่วยตรวจสอบการกระทำที่ผิดกฎหมายนี้ด้วย
เพราะว่าส่อเจตนาที่ไม่ชอบมาภากลค่ะ
สังคมออนไลน์ได้แชร์เรื่องราวจากกรณีที่พบแท็กซี่สีชมพู
มีการแก้ไขป้ายทะเบียนรถยนต์นะคะ
โดยได้นำหลักฐานภาพที่ถ่ายได้จากป้ายทะเบียนหลังรถ
ถ้าหากสังเกตให้ดีจะเห็นนะคะว่ามีการใช้สีไปทาทับ แล้วก็เขียนแก้ใหม่
หมวดตัวอักษรด้วยแล้วก็หมวดตัวเลข
จากเดิมเนี่ยคือทะเบียนททหารยอยักษ์หนึ่งสองหนึ่งเก้ากรุงเทพมหานคร
แต่ว่าเขียนทับป้ายทะเบียนให้เป็นหมวดททหารหอหีบ หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง กรุงเทพมหานคร
โดยระบุพิกัดชัดเจนนะคะว่าไปพบแท็กซี่คันนี้เนี่ยที่ย่านถนนเพชรเกษมบางแคค่ะ
ชาวโซเชียลได้เห็นอย่างนี้ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันนะคะ
แล้วก็ตั้งคำถามด้วยว่าแท็กซี่คันนี้มีเจตนาอะไร
เพราะการกระทำเช่นนี้ก็ส่อเจตนาไม่ดีแล้วแล้วก็ยังเป็นเรื่องผิดกฎหมายด้วย
ส่วนบางส่วนค่ะให้ความเห็นบอกว่าก็เป็นไปได้ว่ารถแท็กซี่คันดังกล่าวอาจจะเป็นรถที่หมดอายุการใช้งานแล้ว แล้วก็แก้ไข
ด้วยการนำทะเบียนของรถคันอื่นที่ไม่หมดอายุมาสวมแทน
หรือไม่คนขับก็หนีค่าเช่าแล้วไม่นำรถส่งคืนอู่ทำให้ยากต่อการตรวจสอบ
พร้อมกับวอนนะคะทั้งตำรวจแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งตรวจสอบกรณีนี้ด้วยค่ะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีสอบถามเรื่องนี้ไปยังเจ้าหน้าที่กรมการขนส่งทางบก
ซึ่งก็เปิดเผยว่าการแก้ไขป้ายทะเบียนรถเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติรถยนต์มาตรา สิบเอ็ด
มีโทษปรับสูงสุดไม่เกิน สองพัน บาท แต่ในกรณีนี้ต้องตรวจสอบหมายเลขทะเบียนว่าเข้าข่ายแท็กซี่หมดอายุการใช้งานแล้วหรือไม่
เพราะว่าคนขับก็อาจจะมีการแก้ไขหมวดและหมายเลขเพื่อจะหลีกเลี่ยงการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ได้
ถือว่าเป็นความผิดพระราชบัญญัติรถยนต์มาตรา ห้า มีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
ขณะนี้ทางด้านของกรมการขนส่งรับทราบเรื่องดังกล่าวแล้ว แล้วก็เตรียมจะเรียกคนขับรถแท็กซี่ แล้วก็ผู้ประกอบการ มาสอบปากคำแจ้งข้อกล่าวหา
รวมทั้งพิจารณาลงโทษตามความผิดต่อไปค่ะ